อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องแสดงความยินดีกับอดีตนางเอกนะคะ
คุณเมมาริสาฮอนที่คลอดลูกชายคนที่สามแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้ที่โรงพยาบาลบำรุงราชตั้งชื่อว่าน้องหมาคินนะคะ
ก็มีคุณพ่อวิลักษ์โหลทองบอสใหญ่ของสยามสปอร์ตอยู่เคียงข้างตลอดเลยนะจ๊ะ
ก็ถือว่าเป็นทายาทคนใหม่ของทางฝั่งบันเทิงแล้วก็กีฬานั่นเองนะคะ